ส่วนยุคนี้สมัยนี้เรื่องที่พูดกันเยอะมากที่สุด
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแพงน้ำมันแพง

คือเจ้าของธุรกิจต่างตอนนี้พอเจอภาวะแบบนี้

เพราะว่าโรงศพประกาศขึ้นราคาแล้วค่ะ
โอ้โหเขาบอกไม่ไหวเหมือนกันต้องขึ้นเหมือนกัน
ต้องขึ้นไม่งั้นไปต่อไม่ได้ค่ะ

ใช่ค่ะนี่คือร้านอมรหีบศพ
อยู่ที่เอกาทศรษตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลก

แล้วเขาบอกตั้งแต่โควิดเริ่มระบาด
ร้านก็เจอผลกระทบเรื่อยมาค่ะคุณบุ๊ค
ล่าสุดก็เจอปัญหาเศรษฐกิจซุดตัวคือ

ขนส่งหรือสินค้าหลายอย่างมันปรับขึ้น

โรงศพโกรธเก็บอัฐิพวงหลีด
ของชำรวยรวมถึงวัสดุอุปกรณ์ต่างในพิธีศพเนี่ย

อย่างปกติโรงศพลวดลายเทพนมทั่วไป

ขอขึ้นเป็น สี่พันห้า เอ่อ สี่พันสองร้อย

ก็ปรับขึ้นราคารังละ สามพันสองร้อย บาท
ของชำรวยปรับขึ้นอย่างละหนึ่งร้อยบาท
คือข่าวอาจจะออกมาก่อนหน้านี้ปรับขึ้นเยอะ

ก่อนหน้านั้นเป็นข่าวว่าโรงศพมาสี่ห้าพัน

นี้นะคะอมรหีบศพเขาก็เอาราคามาให้ดูแบบนี้
เขาก็บอกว่าคือก็เข้าใจความสูญเสียของผู้บริโภค
คนซื้อโรงศพก็คือคนที่ได้รับความสูญเสีย
เขาก็บอกว่าไม่อยากจะขูดเลือกขูดเนื้อ

แต่ว่าตอนนี้ผลกระทบมันเกิดในวงกว้าง
แต่ตอนนี้อาจจะต้อง สอบถาม เรื่องระยะทางต้นทุนก็ประมาณเป็น สองพันห้าร้อย
แล้วก็เป็นบางส่วนอาจจะต้องมีการช่วยกันนะคะ

ก็จากถ้าถ้า อย่างนี้ก็จะมาเป็นแบบ

ก็จะแบบขึ้นมา สามร้อยหรือห้าร้อยแล้วแต่แล้วแต่ลายของเขาด้วย

โรงไม้สักเนี่ยจาก สองหมื่นแปดพัน ขึ้นมา สามหมื่น ใช่ครับ

เนี่ยค่ะ คือถ้าจะสูงหน่อยก็ โลง ไม้สักนี่แหละ ตัวโลงเนี่ยครับถ้าเป็นแบบ นี้ก็เนี่ย
ไม้ก็ขึ้นราคาช่วงนี้นะคะ อันนี้คือที่พิษณุโลกนะคะทีมข่าวเราก็พยายามไปดูว่ามีที่ไหนไม่ขึ้นบ้าง

เชียงใหม่ค่ะร้านนรงหีบศพอันนี้อยู่บนถนนอารักษ์ตำบลศรีภูมิ
ร้านนี้เขาบอกทำธุรกิจมานานกว่า สามสิบ ปี ยังไม่ปรับขึ้นราคานะคะ ยังไม่ปรับโลงศพที่จำหน่ายราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาทไปจนถึงหลักหมื่น
ราคาถูกที่สุดภายในร้านยังขายในราคาเดิมที่ขายมาแล้วหลายสิบปีค่ะ
เรื่องปรับราคาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะต้องดูเรื่องต้นทุนและวัสดุที่ทางต้นทางผู้ผลิตแจ้งมาอีกครั้งหนึ่ง

คุณผันสุภานะคะเจ้าของร้านบอกว่าร้านยังขายโลงศพทุกแบบในราคาเดิม
แต่ว่ามันก็จะยืนระยะได้สักพักหนึ่งค่ะ
ถ้าวัสดุต้นทุนเพิ่มขึ้นไปก็อาจจะต้องปรับขึ้นตาม

แต่ว่าทุกฝ่ายใครก็ไปคุยมาก็แล้วแต่ก็สะท้อนไป
อยากจะให้ช่วยดูแลเรื่องราคาน้ำมันแล้วก็วัตถุดิบต่างหน่อยค่ะ
พอค่าขนส่งขึ้นมันก็มีผลต่ออื่นอีกเยอะเลยนะ